ท่านผู้ชมครับป่าเทพโพงามตลกอาวุโสตลกชื่อดังเนี่ย
งานชุกจริง นี่งานเข้าอีกแล้วประเทศนี่ล่าสุดนี่ฮะ ค่ะ
ออกมาไลฟ์นะฮะนั่นพี่จุ๋มภรรยา นะฮะ มองเห็นคน อื่นเป็นอย่างนั้น
ขนมเปี๊ยะ ขั้นเทพ คือก่อนหน้านี้มัน มีดราม่า การเมืองอะไรอยู่ใช่ไเราต้องดูให้ดีซิว่ามันเออมันถูกต้องไหมที่เราจะพูด ออกไปแต่ละคำเน
ยอดของยอดขายนี่แบบโอ้โหสั่งซื้อเข้ามานี่ถล่มทลาย
แต่ล่าสุดเนี่ยประเทพบอกว่า ไปได้ยินตลกรุ่นน้องตัวเล็กกับผู้หญิงคนนึง
นะไลฟ์ด่าทอสองตลกรุ่นใหญ่ ก็คือป่าเทพอีกคนนึงก็คือพี่หยองลูกหยี นะ สำหรับท่าน
เทพบอกได้ยินแบบนี้นี่ของขึ้นนะฮะนี่นะฮะ
ตอนที่ ไลฟ์ เรื่องขาย ขนมเปี๊ยะเนี่ย ก็ไม่ สมควร อะไรที่มันจะ มันจะเกินเหลือ
ตอนที่ไลฟ์เรื่องขนมเปี๊ยะเนี่ยนะฮะ
ป่าเทพก็เลยพูดไปถึงตลกรุ่นน้องคนนั้นนะ
บอกให้ระวังคำพูดหน่อยนะครับ นี่ฮะ
ป่าเทพบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงจะพูดเรื่องการเมือง

ขอให้ใช้ คำพูดดีหน่อย ให้มีสัมมา คารวะบ้าง พวกกูจะ อยู่ยังไงมันก็เรื่องของกูเว้ย
บางช่วงบางตอนเนี่ยถึงขั้นบอกด้วยว่านี่เป็นตลกหิวแสงหรือยังไง

บอกเอ๊ะลองไปไล่ดูซิใครทำให้ประเทศของขึ้นขนาดนี้
จนกระทั่งเขาไปเห็นว่าตลกที่เพิ่งไลฟ์ล่าสุดแล้วพูดถึงป่าเทพกับคุณหยองลูกหยีเนี่ย
ก็คือ จอร์จเชิญยิ้มสามเพลง
จอร์จเชิญยิ้มนี่คือน้องชายของป่าโน๊ตเชิญยิ้มนะฮะ

โน๊ตเขาก็จะมีพี่เรเจรเชิญยิ้ม
และคนที่สามก็คือจอร์จเชิญยิ้มนะครับ

เดี๋ยวลองไป ฟังนะ ฮะที่ ทั้งสอง ฝั่ง ทั้งสองฝ่ายก็พูดถึงกันเนี่ยเป็น ยังไงนะครับ ทั้งที่มีชื่อเสียงมากกว่าพี่จอร์จอีกคนรู้จักพี่เยอะกว่าพี่จอร์จอ
กว่าพี่จอร์ดอีก เนี่ยพี่ก็บอกว่าให้พูดถึงป่าเทพหน่อยค่ะ
ป่าเทพกับพี่หยองเนี่ยนะไอจะบอกว่าแกเนี่ย ไม่รู้ว่าแกคิดแบบไหนนะคะ
แกคิดผิดไงที่แกไม่ได้อยู่ข้างประชาชน เราพูดเรื่องจริงอะ
มันคงยอมอดตาย ไม่พี่หยองป่าเทพเนี่ยต้องดูนะคะ
ว่ารัฐบาลเขาทำดีหรือเปล่าถ้าทำดีประชาชนเขาไม่โอดควรกันหรอก
พี่จะไม่เคยเห็นพี่จอร์ดนะคะว่ามึงออกมาว่ารัฐบาลไม่เคย
ก็มันเดือดร้อนก็ไอ้จอร์จมันไม่มีงาน มันไม่ทำงาน
ไม่มีงานมาสองปีแล้วพี่ หนูจะบอกให้ ไม่ใช่หลับหูหลับตาแบบ
เข้าข้างรัฐบาลพี่ต้องเข้าข้างประชาชน เอ้ยมึงนี่มันเป็นยังไงวะ
ด่าพ่อด่าแม่กูเนี่ย ไอ้พวกมึงมันสมควรแล้ว
พวกมึงนะกูเนี่ยมึงมาด่าพ่อแม่กูนะกูก็ขอมึงสักทีนะ
บอกแล้วไงกูไม่เคยไปยุ่งกับมึงเลยแล้วกูไม่เคยรู้จักกับมึง
แต่มึงมาด่าอะไรกู กูไปว่าอะไรอะมึงอะไอ้กูไม่เคยไปพูดอะไร
ไปด่าอะไรมึงเหรอ กูไม่เคยเลยนะ ไอ้ลูก เป็นอย่างเงี้ย
แม่งเป็น ความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
กูดูแล้วเนี่ยพูดตรงๆนะ หรือคนสงสัยก็ดูมันแล้วกัน
ว่ามันมีความสามารถอะไรไหม มีแต่มาด่าเขาเนี่ยแหละ
ก็ไม่ใช่ว่าจะไปไปว่าเด็กอะไรแต่นี่เด็กก็ไม่สมควร
อะไรที่มันจะ มันจะเกินเหลือล้ำคือมันไม่สมควรนะ
นี่ฮะแต่ละฝั่งนี่โอ้โห เดือดเลยฮะ ค่ะเดือดนะ
ปุดปุดเลยล่ะนะบางคนบอกสุดจัดประหลัดบอกนะครับ
คอม เมนต์ถล่ม ทลายทั้ง สองฝ่ายนะ ครับ คือวันนี้ ทีมข่าวไทยรัฐ ทีวีของเรา เนี่ย เราต้อง ดูให้ดีซิว่าเออถูกต้อง ไหมที่เรา จะพูดออก ไปแต่ละคำเนี่ย
คุณแจ๊กกะลีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงก็พยายามติดต่อค่ะนะหรือว่า
ผู้ สื่อข่าวของเราในพื้นที่ เนี่ยพยายาม ติดต่อไปหาป่าเทพ หาพี่ จุ๋มด้วยไม่รู้ว่าแกคิดแบบไหนเลยนะคะ แกคิด ผิดไง
ภรรยาป่าเทพยังติดต่อไม่ได้นะครับ ส่วนคุณจอร์จเชิญยิ้มเนี่ย
กับภรรยาก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรหลังจากที่ประเทพออกมาไลฟ์ล่าสุดนะครับ
แต่ว่าเราเจอคุณหยองลูกหยีนะฮะเป็นอีกคนนึงที่คุณจอร์จเชิญยิ้มกับภรรยาเขาพูดถึงในไลฟ์
นี่ฮะพี่หองลูกหยีดาราตลกชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ
พี่หยองบอกว่าอ๋อ จอร์จเหรอมีคนส่งคลิปมาให้ผมแล้ว
บอกพี่เนี่ยคลิปที่จอร์จเชิญยิ้มเขาด่าพี่กับประเทศ
คือส่วนตัวเนี่ยพี่หองบอกว่าไม่โทษหรอกไม่โกรธอะไรหรอกนะ
แต่ไม่เข้าใจว่าอยู่ดีทำไมจอร์สซึ่งก็รู้จักกันดี
เคยมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านพี่ด้วยถึงออกมาด่าพี่อย่างนี้
แล้วข้อมูลบางอันมันไม่ถูกต้อง
คือคุณหยองบอกว่าทีแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะออกมาไลฟ์ตอบโต้เหมือนกับประเทศเหมือนกัน
กะจะไลค์เนี่ยเลยเย็นเนี่ยวันนี้เลย
แต่มีผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเขาทักท้วงมานะบอกว่าเอออย่าพึ่งเลย
แล้วก็บอกว่าถ้าฝากอะไรไปถึงจอร์ดได้เนี่ย
อยากจะฝากถามจอร์ดกับภรรยานะอยากจะฝากไปบอกอะ
จอร์ดแล้วก็ภรรยาอยากจะบอกว่าพวกคุณเป็นอะไรกัน
พี่ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับพวกมันเลยนะพี่
ขำและก็เวทนา เวทนาด้วยซ้ำ
ไม่จำเป็นต้องออกอาวุธเลยนะเรื่องไอ้ไอ้กับเรื่องไอ้จอร์จเนี่ย
ข้อมูลมันเลอะเทอะมากการพูดการจาคนตายไม่มีงาน
ก็มันเป็นกันอย่างนี้ทั่วโลกจะทำยังไง
จริงๆอะพี่เตรียมข้อมูลทุกวันแล้วเอาไว้สาดกับพวกเนี้ย
พี่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐบาลทุกอย่างนะ
ยังบอกรัฐบาลเลยนิ่งเฉยอยู่ได้ทำไมอะ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องล็อกดาวน์หรอกถ้าไม่ล็อกม็อบอะ
มีรัฐบาลชุดไหนที่ชดเชย ให้พวกคุณเยียวยาพวกคุณได้เยอะขนาดนี้
อ่าติดต่อพี่จอร์ดไม่ได้เราก็ถามอาโน๊ตก็แล้วกัน
ค่ะพี่ชายของจอร์ดเชิญยิ้มนะครับอาโน๊ตเชิญยิ้มนะ
โน้ตบอกว่าอ๋อยังไม่ได้ดูคลิปเลยนะ
คลิปที่เขาเป็นข่าวกันเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะนะ

ผมว่ามันเป็นเรื่องบุคคลมั้งจักรินเรื่องบุคคลดีกว่ามั้งแต่ผม
ผมไม่ได้ได้เข้าไปดูในคลิปจอร์จคลิปป่าเทพอะไรนะ
ผมไม่ได้ไปดูคือผมผมเฉยกับเรื่องแบบนี้
คือ แม่โตๆกันแล้วอะฮะเอาที่คุณสบายใจกันกันละกัน
แค่นั้นเอาที่คุณเข้าใจ
ส่วนพี่ชูศรีพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะพี่ชูศรีนี่เขาอยู่ตระกูลเชิญยิ้ม
สนิทกับคุณจอร์จเชิญยิ้มอยู่แล้วแล้วก็นับถือประเทศโพงามมากด้วย
พี่ชูศรีบอกว่าเอาอย่างนี้นะวงการตลกเนี่ย
ต่อให้มีเรื่องมีราวความเห็นไม่ตรงกันขนาดไหนเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยคุณชูศรีเชื่อว่าความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอย่างแน่นอน
คนจะมองว่าวงการตลกเขาแบบตีกันอะไรอย่างนี้พี่
ไม่มีหรอก ตลกก็นับถือกันคือมันคนเรามัน มันคิดต่างกันไง
คือต่างต่างจิตต่างใจคนเรามันคิดเหมือนกันหมดได้ที่ไหน

ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ได้มี อะไรเลย
สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวได้คุยกันได้เจอกันก็คงจะปรับความเข้าใจกันได้นะฮะ